คุณผู้ชมที่จังหวัดตรังนะคะ มีตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุแทงกันเสียชีวิตในบ้านหลังนึงค่ะตำรวจก็รีบลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าเป็นเหตุสามีภรรยาทะเลาะกันนะคะ คือเป็นเหตุหึงหวง แต่พฤติกรรมของสามีเนี่ยต้องบอกว่าโหดเหี้ยมจริงๆ คือทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยเอามีดอะค่ะแทงท้องภรรยาสี่แผลแล้วลักษณะการแทงเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่แบบกระหน่ำแทงอย่างเดียว มันคือการแทงแล้วเหมือนแบบมีการบิดคว้านด้วย แล้วก็
ปาดหลอดลมภรรยาจนเขาเสียชีวิตนะคะสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าคือภรรยาเปิดร้านขายน้ำแล้วขายดีมากลูกค้าก็ติดใจมีลูกค้าเยอะ
ก็เลยกลัวว่าภรรยาจะปันใจให้กับชายคนอื่นนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่ตำบลทับเที่ยงนะคะ
สภาพที่เกิดเหตุก็เป็นแบบนี้เลยค่ะมีแต่กองเลือดนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวแป้งอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งตอนตำรวจไปถึงเนี่ยเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

สภาพศพเนี่ยก็คืออย่างที่บอก
มีรอยแผลถูกแทงที่ชายโครงซ้ายและท้องสี่แผล
เป็นลักษณะแผลแบบแทงแล้วก็คว้าน
แล้วที่คอเนี่ยมีลักษณะถูกมีดปาดหลอดลมเกือบขาดนะคะ
คนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายชื่อนายเออายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นพนักงานฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครตรัง

แต่สุดท้ายแล้วก็ประสานขอมอบตัวในคืนเดียวกัน
แล้วก็เอาของกลางมาด้วยก็คือมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เราสอบถามเหตุการณ์จากนายเยศวัยเจ็ดสิบปี
พ่อบุญธรรมของผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นลูกถูกแทงต่อหน้าต่อตาเลย
ลูกสาวเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับนายเอมาประมาณแปดปีแล้ว

ลูกสาวคนโตอายุเจ็ดขวบลูกชายคนเล็กอายุสี่ขวบ
แต่ว่าลูกเนี่ยอาศัยอยู่บ้านปู่ย่าก็คือบ้านพ่อแม่ของนายเอคนเกาะเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ไปงานศพญาติของฝ่ายในเอ
กลับมาถึงเนี่ยพ่อบอกได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่ในห้องนอน

ไปสิบนาทีอยู่ลูกสาววิ่งออกมาแล้วหนีไปที่ห้องครัว
แต่ลูกเขยวิ่งตามมากระชากลูกสาวให้ล้มลงแล้วเอาเท้าเหยียบที่คอ

พ่อเห็นเนี่ยพ่อรีบวิ่งเข้าไปห้ามเลยแล้วก็พยายามยื้อแย่งมีด
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกเขยเนี่ยกระหน่ำแทงลูกสาวคาตาพ่อเลย
เข้าไปที่ท้องสี่ครั้งแทงแล้วก็บิดแล้วก็คว้านด้วย
สุดท้ายค่อยมาปาดคอจนลูกสาวพ่อแน่นิ่งไป
พ่อบอกพ่อไม่คิดเลยว่าลูกเขยจะทำได้ขนาดนี้
ที่ผ่านมาเท่าที่คบหากันมาเท่าที่พ่อรู้จักมาเนี่ย
เขาก็เป็นคนดีแต่สาเหตุคิดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องหึงหวง
กลัวว่าลูกสาวพ่อจะไปปันใจให้กับชายอื่น ไปถึงเดียวก็ผมไปทันพอดี กับรักมัน
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางญาติของผู้ตายค่ะ

เกิดเหตุซึ่งก็เป็นบ้านหลังที่ทั้งคนก่อเหตุและคนตายเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน
รวมถึงฝั่งพ่อของคนตายด้วยนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ก็มีญาติฝั่งผู้ต้องหามาร่วมด้วยก็คือ

พาลูกสาวของผู้ตายวัยเจ็ดขวบกับสี่ขวบมารดน้ำศพแม่ด้วย
แม่ของผู้ต้องหาเนี่ยเสียใจมากร้องไห้จนเกือบเป็นลม
พ่อของคนตายก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกัน
เราก็พยายามจะไปสอบถามขอสัมภาษณ์พ่อแม่ของผู้ต้องหานะคะ
แต่ว่าทางพ่อแม่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมจริง
เพราะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
ก็เลยไปได้คุยกับญาติคนหนึ่งของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณยายสงบคงแก้ววัยเจ็ดสิบห้าปี

จริงผู้ตายเนี่ยแม่แท้กับยายแท้เสียชีวิตไปแล้ว
ยายสงบเล่าบอกว่าปมเหตุก็คงเป็นเรื่องหึงหวงแหละ
เพราะจริงแล้วเนี่ยสองผัวเมียคู่นี้ก็อยู่กินกันมาดี

หลานสาวเนี่ยอาศัยอยู่บ้านหลังเกิดเหตุกับพ่อแล้วก็สามี
ส่วนลูกเนี่ยปู่ย่าพาไปเลี้ยงอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ก็เสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียหลานอย่างกระทันหันแบบนี้
เราได้ข้อมูลจากคนที่สนิทกับทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
เท่าที่รู้จักมาก็นิสัยดีทั้งคู่จริงนั่นแหละ
หญิงเนี่ยไปเปิดร้านขายน้ำพวกชากาแฟซึ่งขายดีมากมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อเยอะ
เพราะผู้ตายเนี่ยเป็นคนน่ารักพูดใจดีกับลูกค้า
ฝ่ายชายก็เลยเริ่มหึงหวงเพราะมีลูกค้าชายเข้ามาเหมือนกับ
เป็นลูกค้าเยอะขึ้นก็กลัวว่าผู้ตายจะไปปันใจให้คนอื่น
ก็เห็นว่าเธอเพิ่งจะเปลี่ยนรูปพื้นหลังแล้วก็โปรไฟล์เป็นสีดำสนิทแบบนี้ค่ะ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคิดว่าตอนนั้นคงจะทะเลาะกับสามีแล้วแหละ
ซึ่งเข้าไปดูเนี่ยยังเห็นแม่สามีค่ะมาคอมเมนต์อยู่เลย
บอกว่าเปลี่ยนรูปเถอะลูก
ซึ่งนางสาวแป้งก็ตอบกลับคอมเมนต์นี้ไปบอกว่า
คนใกล้เคียงก็ให้ข้อมูลว่าคือร้านขายชากาแฟของแป้งเนี่ยขายดีมากจริง
ขายได้วันละสองร้อยแก้วเลยนะคะ
ซึ่งแป้งเนี่ยเป็นคนแต่งตัวสวยอัธยาศัยดีมาก
ลูกค้าเขาก็เลยแบบเหมือนกับลูกค้าก็ติดอะว่า
แม่ค้าน่ารักเขาก็อยากจะมาอุดหนุนอะไรแบบนี้
บอกก็ใจหายเหมือนกันที่รู้ข่าวนี้นะคะ
ก็เห็นว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ